ทีนี้มาดูเรื่องนี้ก่อนต้องบอกว่าช่วงนี้ตำรวจท็อปฟอร์มมาก
เดี๋ยวนี่ถึงขั้นสงสารตำรวจที่เป็นน้ำตำรวจน้ำดี
นี่ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะมันมีคลิปคลิปหนึ่งค่ะที่กำแพงเพชรนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยก็วัยกลางคนแล้ว
ไปเที่ยวร้านส้มตำค่ะหน้าร้านส้มตำแล้วก็ไปโวยวายเอ
เสียงดังเลยนะคะไปขู่ทำร้ายลูกค้าที่เขาจะมาซื้อส้มตำ
เอามีดมาจี้คอเอาปืนลักษณะเป็นปืนสงครามด้วยนะคะ

ใช่เป็นปืนอาวุธสงครามนะคะ

ถึงบอกไงฮะว่าตอนนี้ตำรวจท็อปฟอร์มมาก
เรื่องของชื่อเสียไม่ใช่ชื่อเสียงนะคะ

ส้มตำร้านนี้ชื่อว่ายำตำระเบิด
อยู่ที่ตำบลที่ไสงามนะคะจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ

เล่าบอกว่าจริงแล้วผู้ชาย
เสื้อลายสก๊อตคนนี้ขับรถกระบะอีซูซุมา

ตกเย็นก็จะมาขับรถคันนี้กลับไป
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเนี่ยก็คือ
ช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนสักประมาณ เก้าโมงเหมือนเดิม
ผู้ชายคนนี้ที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจซึ่งตอนนี้ตรวจสอบแล้วเป็นตำรวจจริง
ก็ขับรถกระบะคันนี้มาจอดที่หน้าร้านของเธอ

จู่ผู้ชายคนนี้ไปคล่อมมอเตอร์ไซค์ของลูกค้า
ที่มาซื้อมาซื้อส้มตำในร้านของเธอ
แล้วเธอก็เลยตะโกนเรียกสตาร์ทมอไซค์ออกไปแล้วด้วยนะ
สุดท้ายผู้ชายคนนี้ขี่วกกลับมา
แล้วถามว่าทำไมอยากจะมีเรื่องเหรอ
พวกมึงค้ายาใช่ไหมเดี๋ยวจะไปแจ้งศูนย์ห้า
ไปกล่าวหาว่าเขาค้ายาอีกค่ะ
แล้วสุดท้ายผู้ชายคนนี้ไม่พอใจนะคะ
ลุงของเธอเนี่ยผู้ชายเสื้อสีฟ้าที่แขนยาวเดี๋ยวจะออกไปนะคะ
ออกไปลักษณะคือแบบไปห้าม
แล้วสุดท้ายผู้ชายคนนี้กลับไปที่รถ

แล้วจังหวะนี้นะจะดูจังหวะนี้นะ

เสื้อเหลืองไม่ได้รู้อิโนอิเน่เลยค่ะ

จู่ผู้ชายคนนี้ตำรวจนะคะ

แล้วสักพักหนึ่งนะหมัดตรงไปที่หน้าเขาเลยค่ะ

เดี๋ยวให้เจ้าของร้านเล่าให้ฟังนะคะ
น้องผู้ชายเสื้อเหลืองก็เดินขี่รถมาพอดี

คว้าคอเสื้อเขาต่อยเขาเตะเขา
แล้วก็พวกหนูก็ห้ามกันว่าทำเขาทำไม
ลุงหนูเขาก็ถ่ายถ่ายวีดีโอถ่ายคลิปแต่

แล้วเขาก็ควักมีดอันเล็กเพื่อจะมาแทงลุงหนู

นึงเขาก็เดินไปคว้าปืนไปหาปืนในรถมา
แล้วก็เดินเข้ามาดิ่งมาในบ้านเพื่อจะยิง

ไม่น่าเมาเหล้าถ้าเมาเหล้าก็ยังจะรู้สึกมั่ง

เขาเหมือนเขาหลอนไปแล้วอะค่ะหนูว่า
ที่ทราบข่าวมาว่าเขาเป็นตำรวจ
ใครๆก็รู้จักคนแถวนี้เพราะรู้จัก

แล้วเขาเป็นตำรวจจริงจริงค่ะครับอ่า
ทำสักขนาดนี้ต้องประกาศชื่อดังนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทยศพลพวงทองอายุสี่สิบแปดปี
ตำแหน่งเป็นสารวัตรหัวหน้าสถานีตำรวจ
ภูทรชุมแสงสงครามบางรกรรมพิศนุโลก
นะคะจากพิศนุโลกมาก่อเหตุที่กำแพงนะคะ

ไปที่ลานสกาค่ะคุณผู้ชมลานกระบือโทษนะคะลานกระบือ
แล้วไปชนรถของชาวบ้านได้รับความเสียหาย

ก็ถามต่อเอ๊ะทำไมตำรวจสพลานกระบือไม่จับกลุ่มตัว
ตอนนั้นเขายังไม่รู้ไงว่าตำรวจนาย
นี้ก็คือพันธุ์ตำรวจโทยศพลไปก่อเหตุอะไรไว้ที่กำแพงเพชรนะคะ
ล่าสุดค่ะผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
มีการสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
แล้วก็ให้รายงานผลภายในเจ็ดวันนะคะ
ตอนนี้มีคำสั่งให้พันธ์ตำรวจโทยศพล
มาช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
เพื่อให้การตรวจสอบเป็นไปอย่างโปร่งใสแล้วก็ชัดเจน
ส่วนอาวุธปืนอาวุธปืนตอนนี้นำมาเก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
แล้วถ้าเกิดว่าผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะคะก็ผิดแน่นอนแหละ
ควงปืนแล้วไปจะทำร้ายคนขนาดนี้ผิดเต็มเลย

ไม่แล้วตำรวจเนี่ยทุกท่านทุกนายเนี่ยสามารถเอาปืน
เอาไปพกติดรถได้ด้วยเหรอ

แต่ปืนนี้ไม่น่าจะได้นะคะ